ดูคุณเต้นได้มันจริงเลยนะ

คุณยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมแต่ว่าดิฉันมีของกินอร่อยเพียบเลย

พาผมไปกินหน่อยได้ไหมจะได้มีแรง

ถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าช่วงเที่ยงแบบนี้
เราเริ่มหิวแล้วคุณผู้ชมมีเมนูอะไร

หายหิวในช่วงนี้หน่อย

มันเริ่มจะง่วงเหงาหาวนอนกันแล้วเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็หิวด้วยแต่ว่าที่สำคัญเลย
วันนี้เรามีเมนูเด็ดมาฝาก

เมนูที่จะพาไปกินนี้มันสุดยอดจริง
มันคือเมนูข้าวเหนียวหมูส้ม

บางโพใช่เขาบอกว่าข้าวเหนียวหมูส้มบางโพ

เห็นเป็นร้านรถเข็นเล็กแบบนี้นะคุณนะ
แต่ว่าคนที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย

มันคือสูตรเด็ดของปากน้ำโพ

ร้านนี้เป็นร้านข้าวเหนียวหมูส้ม
การันตีความอร่อยจากการขายมา
เขาบอกว่าจอดแบบสองชั่วโมง

รถมาถึงหมดเกลี้ยงเลย
ชั่วโมงขายหมดหมดเกลี้ยงภายในสองชั่วโมง

ค่ะคุณคุณดูคุณดูที่ร้านเขาเห็นไหม

มีทั้งหมูแผ่นหมูหวานหมูกรอบ

โดยเฉพาะเมนูเด็ดก็คือหมูส้ม
ถ้าเกิดคุณกินคู่กับข้าวเหนียวร้อนนะ

สอบถามเจ้าของร้านก็คือพ่อค้าคนนี้
บวงเดือนพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูส้มเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยเปิดขายข้าวเหนียวหมูมาห้าปีแล้ว
กระแสตอบรับเนี่ยดีมากจริงคุณ

ลูกค้าชอบแบบไหนก็รับฟัง

ส่วนหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ข้าวเหนียวเนี่ยคุณคุณดูสิ น่ากิน

คุณรู้ไหมข้าวเหนียวแบบนี้นะเขาจะเลือกข้าวเหนียวอย่างดีเลย

มันจะมีกลิ่นหอมมากนึ่ง

เอาคุณน้ำลายไหลก็ว่ากันไปนะคะ

เห็นแบบนี้ไม่แพงด้วย
ห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

ตรงกลางนะเมนูหมูส้มของเขาเนี่ย
เป็นเมนูขายดีมากยอดฮิตมากนะคะ

พี่เขาจอดขายอยู่บริเวณตรงข้ามกับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

ไปให้ถูกนะไปบางโพไม่ได้กิน

โอ้โหอร่อยจริง
ไปให้ถูกอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะจ๊ะ
ต้องแหมดิฉันจะพาไปบางโพซะแล้ว

อยู่ที่ปากน้ำโพ